เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามบิน

เขาอาจจะเรียกว่าเป็นมนุษย์ป้าเนี่ยนะครับ
โวยวายพนักงานสายการบิน
เกี่ยวกับกระเป๋าที่ถูกปฏิเสธในการห้ามเอาขึ้นเครื่อง
เพราะเวลาขึ้นเครื่องเขาก็จะมีข้อกำหนดของสายการบินนะ

ไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมที่จะถือขึ้นเครื่อง
โหลดได้ไม่เกินสิบห้ากิโลกรัมไม่เกินยี่สิบกิโลกรัม

แต่ทีนี้เรื่องราวเกิดขึ้น
เมื่อคุณป้าท่านนี้จะเอากระเป๋านี้ขึ้นเครื่อง
มันน้ำหนักเกินก็เลยมีการขอตรวจดูนะครับ

เกิดอะไรขึ้นที่สนามบินไปดูกันนะครับ
นี่นะครับ ไม่ทำตามกฎ

เพราะไม่ทำตามกฎอย่างนี้นะครับ

กกระเป๋าเองโยนเองกระเป๋าหล่นก็เก็บเอง
ไหนคุณป้าบอกกลัวส้มจะเสียหายไม่ใช่เหรอคะ?
แต่เขามีที่ชั่งน้ำหนักไงคุณ
ตรงนั้นแล้วเขียนป้ายใหญ่โตไม่เกินเจ็ดกิโลกรัม

แหละฮะก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้
พนักงานสายการบินก็ต้องระงับอารมณ์ทำตามหน้าที่แหละนะครับ
ป้าก็ถามแล้วเกิดแล้วจะไปไหนเอาไปไหนยังไง
พนักงานก็แนะนำให้อย่างนู้นอย่างนี้ไปนะครับ

แต่ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋า

ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนโมโหอีก
เพราะถ้าไม่ได้ซื้อก่อนล่วงหน้าตั้งแต่จองตัว
มาซื้อหน้าเคาน์เตอร์ราคามันจะสูงกว่าตอนซื้อจองตัว

แต่ว่าก็มันเป็นความเตรียมพร้อมของเราในฐานะคนเดินทางนะคะ
เราก็ต้องรู้ว่าเราเอาของไปเยอะมากน้อยแค่ไหน
และมันเป็นความปลอดภัยของการเดินทางกับสายการบิน

จากเรื่องนี้แล้วก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวาย

เพราะได้ที่นั่งที่ตัวเองไม่พอใจ

ผู้หญิงคนนี้ก็หัวร้อนเกี่ยวกับกระเป๋าต่อ
แล้วก็กระแทกกระเป๋าลงรถเข็นอย่างเห็นนะครับ
ก่อนที่คนถ่ายคลิปก็จะบ่นพึ่มพำพึ่มพำ
บอกว่าคนไทยด้วยกันแท้เนาะ

ซึ่งผู้ที่ถ่ายคลิปมองว่าเป็นการอ้าง
เพื่อจะทำผิดกฎที่อาจกระทบต่อความปลอดภัย
ของสายการบินและผู้โดยสารคนอื่น
เพียงเท่านี้นะครับผู้หญิงคนนี้ยังไม่ยอมแพ้
ยังอ้างว่าจะนำกระเป๋าขึ้นเครื่องให้ได้เลยคุณ

เพราะในกระเป๋ามีส้มอยู่ สิบสี่จุดสอง กิโลกรัม
แล้วก็อ้างตัวว่าเธอเองนั้นมีสิทธิ์
เพราะส้มไม่ใช่ของผิดกฎหมาย
กระทั่งคุณตำรวจที่อยู่ในสนามบิน
ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้นะครับ
เรื่องนี้ฝ่ายสื่อสารองค์กรสายการบินไทยแอร์เอเชีย

สีแดงนะฮะสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าจากคลิปที่เผยแพร่อยู่นี้
เป็นคลิปในขณะที่พนักงานภาคพื้น

กำลังแจ้งข้อมูลกับข้อมูลกับผู้โดยสารท่านดังกล่าว
ถึงขนาดและน้ำหนักกระเป๋า
สัมภาระที่ผู้โดยสารจะสามารถนำติดตัวขึ้นเครื่องได้

น้ำหนักรวมไม่เกินเจ็ดกิโลกรัมรวมนะ
ทั้งนี้เหตุผลก็เพื่อให้เพียงพอกับพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ

และที่สำคัญคือให้เป็นไปตามนโยบาย
ด้านความปลอดภัยของผู้โดยสารในการเดินทาง
เพราะถ้าหากสัมภาระมีขนาดใหญ่หรือน้ำหนักมากเกินไป
หากเกิดเหตุฉุกเฉินแล้วสัมภาระมันตกหล่นมาจากที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ
ก็อาจจะทำให้ตัวผู้โดยสารเองนั่นแหละได้รับบาดเจ็บ
หรือผู้โดยสารท่านอื่นได้รับบาดเจ็บตามไปด้วย
เป็นเหตุผลของความปลอดภัยของสายการบิน
แล้วเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมถ้าขึ้นเครื่องบิน
แล้วคุณเอากระเป๋าแม้จะหนักหรือไม่หนักใหญ่หรือไม่ใหญ่ไป
แล้วจะไปเก็บสัมภาระตรงช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะนะ
พนักงานสายการบินเขาไม่ได้ช่วยคุณเก็บข้างบนคุณอย่าโวย

ใช่เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้โดยสารเอง

คือถ้าสมมุติว่าเราเอื้อมไม่ถึงหรือว่าอดันแล้วไม่เข้าจริง

แต่ต้องย้ำก่อนว่าหน้าที่ของพนักงานบนเครื่องบินเนี่ย
ไม่ใช่คือการเดินไล่เก็บกระเป๋าให้ผู้โดยสารทุกคนข้างบน

ก็ช่วยยกให้หน่อยช่วยยกให้หน่อย
คือพนักงานก็บอกว่าต้องดูแลทรัพย์สินของท่านเอง
ค่ะแหมผู้โดยสารเป็นร้อยนะ
แล้วก็พนักงานเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัย
หรือว่าอำนวยความสะดวกด้านอื่นกระเป๋าของเรา
ถือว่าเราดูแลได้ก็จัดการเอาขึ้นไปเก็บไว้เอง

จะได้ไม่มีอะไรที่มันเผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียลแบบนี้นะครับ